ขอส่งท้ายนกกรงหัวจุกมันเรียกไปถึงนี่เลย
ที่ล่าสุดปล่อยความฮาตามกระแสติ๊กต๊อก
ขอแปลงเป็นสาวใต้ว่าพรือวะ

โห กลายเป็นนกกรงหัวจุกร้องริกริกริกริก
ริกริกริกริกริกริก

เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก
จกวิกวิกวิกวิกวิกวิกวิกวิกวิกวิก
จอกจอกควิกกุลีตีแกวก
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ

แล้วบ่นว่าไม่มีแฟน
ก็ดูดูดูดูเธอ
เห็นหลังก็สวยดีหันมาอีกทีแทบหงายหลัง

ขำจนเหนื่อยไม่รู้ไปสุดที่ตรงไหนอะค่ะ
แต่เห็นแบบนี้ เอฟ ซี บอกว่าภูมิใจภูมิใจ

เป็นที่มาของคำว่าสวยมักนกตลกก็ยังนกอีกอะค่ะ